โค้งสุดท้ายแล้วจริงสำหรับประชามติ
ถึงแล้วนี่โค้งเดียวก็ถึงแล้วเนี่ย
แต่อย่าหลุดโค้งนะโค้งแบบสวยนะ
ค้งสู่การประชามติแล้วนะคะ
ตอนนี้มีการรณรงค์ให้ประชาชนตื่นตัวออกมา
ใช้สิทธิ์ในการออกเสียงประชามติกันเป็นจำนวนมาก
แต่ละหน่วยงานก็งัดการประชาสัมพันธ์เด็ดออกมา
โดยเฉพาะที่อำเภอโนนนาแก้ว

นำหมอลำซิ่งมาร่วมรณรงค์ด้วย

ม่วนซื่นโฮเซลกับหมอลำซิ่งกันหลายเด้อ

คุณเอกพบโสพลนายอำเภอโพนาแก้ว
ท่านใจดีดีจ้างหมอลำซิ่งมัน

แล้วสอดแทรกเชิญชวนไปลงประชามติ
หวังกระตุ้นเตือนพี่น้องไม่ให้ลืมวันสำคัญ
จะได้ช่วยกันกำหนดทิศทางประเทศ

ปลุกผีตาโขนขึ้นมารณรงค์ช่วยโค้งสุดท้าย
จากถนนแก้วอาสาไปถึงหน้าพระธาตุศรีสองรัก

และข้อห้ามการออกเสียงประชามติ

ประชาชนออกไปหย่อนบัตรลงคะแนนประชามติ

ได้รับความสนใจจากประชาชนไม่น้อย

ขวัญใจประชาชนแห่งเมืองย่าโมโคราช

หันไปดูเมืองบุรีรำต้องนะจังงัง
หีบบัตรลงคะแนนขนาดใหญ่

คุณเสรีศรีหไตรผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์

ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก
และพลตำรวจตรีฉัดวัดแสงเพชร
ผู้บังคับการตำรวจภูทรบุรีรัมย์

หีบบัตรให้เป็นตัวอย่าง

ก่อนเดินรณรงค์ในพื้นที่
งานนี้คุณสุริยะอมรโรจน์วรวุฒิพ่อเมืองปัตตานีนำลิเกฮูลู และรามโนราไปร่วมสร้างสีสัน

ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน